ใกล้เรือนเคียงค่ะปัญหาตั้งวงเล่าอืม
เสียงดังสิฮะ เสียงดังเปิดเพลงกันสนุกสนาน
แต่เพื่อนบ้านเขาไม่สนุกสนานด้วยนะคะโดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืน
คนเขาจะหลับจะนอนค่ะพี่รายเดอร์คนหนึ่งบอกว่าบ้านเขาอยู่ที่
โครงการบ้านเอื้ออาทรมันเป็นห้องติดติดกัน
ถึงขั้นเอาโต๊ะมานั่งกินเหล้าอยู่ที่ทางบริเวณที่มันเป็นทางสาธารณะ
เขาบอกไม่ไหวค่ะแจ้งตำรวจก็ไม่มาแจ้งนิติก็ไม่มาทำอะไร
แจ้งคนในโลกโซเชียลแล้วกันดูคลิปค่ะ
ก่อนหน้าเจมาอยู่เนี่ยตอนที่เจไม่อยู่อะพี่ก็ดังกันอย่างเงี้ยไม่เคยมี
บอกตรงพูดตรง
ตรงเพราะตอนที่เจยังไม่อยู่ที่แม่เจอยู่คนเดียวอะกินกันอย่างนี้ทุกวันเหมือนกันก็ไม่เห็น
แต่พอเจมาอยู่เจก็มีปัญหา มึง
คนพี่มึงอะมีปัญหา คนอื่นก็ไม่เห็นมีเลยค่ะจากข้างบนค่ะทั้งตึกอะ อ่า
นี่เป็นช่วงที่เข้าไปพูดคุยกับเขาว่าพี่ครับมันเสียงดัง
เจรู้ไหมว่าเจมีปัญหาเนี่ยเจ ตั้งแต่เจมาเนี่ยเจกับพี่เจเท่านั้นแหละมีปัญหา
คนทั้งตึกเขาไม่เคยมีปัญหากับวงเล่าวงนี้ นี่คือคำตอบของคนจากในวงเล่าค่ะ
คลิปนี้คุณเจซึ่งเป็นรายเดอร์ถ่ายเอาไว้เป็นการแอบถ่ายด้วยนะ
ขณะที่เข้าไปพูดคุยแล้วก็เจรจากับเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างกันบอกลดเสียงเพลงหน่อยได้ไหมมันดึกแล้วจะนอน
คำตอบอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไปค่ะคุณเจพูดไม่ออกเลย
เพื่อนข้างห้องบอกว่าก็เปิดเสียงดังแบบนี้กินแบบนี้ทุกวันคนทั้งตึกไม่มีใครมาต่อว่ามีแต่เจกับพี่ชายนั่นแหละที่มีปัญหา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในเคหะเอื้ออาทรลาดกระบังสองกรุงเทพค่ะ ตัวคุณเจมาซื้อห้องพักอยู่กับครอบครัว เพื่อนบ้านห้องข้างเคียงก่อนหน้านี้พูดคุยกันดีทักทายกันปกติ แต่หลังๆเพื่อนบ้านจัดปาร์ตี้กันบ่อย กิน เหล้ากันบ่อย และหนักสุดก็คือเอาโต๊ะมอืมาตั้งหน้าห้อง ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วน
กลางเอาปกติถ้าพูดกันตรงนะบรรดาคอนโดต่างเวลาเขามาดื่มเหล้าหน้าห้องเขาก็จะเอาเสือมาปู แล้วก็เก็บไปไง

แต่เอาโต๊ะมาวางแบบนี้มากางแบบนี้
ทางเดินมันก็แคบลงค่ะ
คุณเจกับครอบครัวบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทำให้นอนไม่หลับเพราะหนวกหูเสียงเพลง
ประกอบกับคุณเจมีโรคประจำตัวเป็นโรคไตไง
เขาอยากจะพักผ่อนให้เพียงพอร่างกายจะได้แข็งแรง
ก่อนหน้านี้คุณเจไปร้องเรียนกับตำรวจท้องที่

แล้วก็นิติบุคคลของโครงการค่ะ

ก็เลยตัดสินใจนี่คุณเจคุณเจคนนี้ค่ะ
แต่เจบอกว่าไม่ไหวผมเป็นโรคไตผมต้องการพักผ่อน
ผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาแชร์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
อยากจะร้องเรียนผ่านโลกโซเชียลมีเดีย
เขาก็เลยแชร์ต่อมาอีกทีค่ะ
นั่งกันหลายโต๊ะเลยนะต่อโต๊ะ
นึกว่าอยู่ในร้านเหล้า